เอามาต่อกันที่หนุ่มคนนี้กันบ้างค่ะ

อุปสรรคความรักแบบยิ่งใหญ่เขาแล้ว

คือคนรักกันเนี่ยมันจะต้องมีอุปสรรค
แต่ถ้ามีอุปสรรคแบบนี้ดิฉันว่าไม่ค่อยโอเคนะ

กับยุ้ยเนี่ยมีข่าวออกมาว่าจะมีการแต่งงานกัน

ก็เลยทำให้บ้านไม่แล้วเสร็จตามเป้าหมายสักที
ก็ส่งผลให้งานวิวาต้องเลื่อนออกไปนั่นเองค่ะ
ท่านชี้แจงว่าได้คุยแล้วก็เคลียร์กับผู้รับเหมาแล้ว

ส่วนเรื่องงานแต่งที่หลายคนรอลุ้นกันอยู่ค่ะ
ทันบอกเลยหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้แล้ว
คาดว่าจะจูงมือยุ้ยเข้าสู่ประตูวิวาสในปีหน้าค่ะ

ผู้รับเหมารอเคลียร์ทุกอย่างให้ลงตัวอีกหน่อย
แต่เริ่มที่กลับมาทำแล้วช่างเริ่มกลับมาทำแล้ว
ถือว่าฟาดเคาะบ้านต้องเสร็จแล้ว
จริงต้องเสร็จตั้งแต่มีนาแล้วครับตามสัญญา

เราพร้อมแล้วกำหนดจริงมันก็มี
ว่าถ้าบ้านเสร็จมีนาเนี่ยทุกอย่างปรับเสร็จปุ๊บ
นี่เมษาแล้วยังหลังคาเพิ่งติดเอง
ก็ไม่ได้กดดันเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่

เราไม่อยากไปขีดเส้นไว้ว่าต้องเวลานี้เวลานี้